คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดสงขลาค่ะมีนักธุรกิจชาวมาเลเซียมาร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจด้วยนะคะนั่งสูบบารกูอยู่หน้าบ้านพัก
อยู่ดีมีผู้ชายอ้างตัวว่าเป็นตำรวจมาจับตัวขึ้นรถไปเลย
หน้าลูกเมียเขาเลยนะแต่นักธุรกิจชาวมาเลเซียคนนี้
เขาไม่มั่นใจว่าตำรวจจริงหรือเปล่ารถออกไปได้แป๊บหนึ่งกระโดดลงจากรถ
กระโดดเลย ใช่กระโดดลงจากรถรีบแจ้งทนายความแล้วก็รีบแจ้งความกับตำรวจค่ะ

กล้องวงจรปิดนะคะรถกระบะคันนี้มาจอดหน้าบ้าน
มีผู้ชายสองคนเดินลงมาจากรถมาคุยกับผู้เสียหาย
สักสิบนาทีแล้วเหมือนเข้าประชิดตัว
และนำตัวผู้เสียหายขึ้นรถไปเลยต่อหน้าลูกเมียเลย
ลูกชายก็ร้องไห้พยายามจะวิ่งไปหาพ่อ
สุดท้ายก็ขับรถออกไป
แต่คุณผู้ชมค่ะรถออกไปได้สักประมาณเจ็ดสิบเมตร
นักธุรกิจชาวมาเลเซียคนนี้เขากระโดดลงจากรถ
เขาหนีเลยติดต่อทนายความติดต่อตำรวจแจ้งความเลยนะคะ
สพสะดาวเพราะเขาไม่มั่นใจว่าผู้ชายสองคนนี้
อ้างตัวเป็นตำรวจตำรวจจริงหรือเปล่า
ทำไมอยู่ดีถึงขั้นจับขึ้นรถกระบะไปเลยเนี่ยนะ
เขาแค่นั่งสูบบารกูอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะ
เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราตามเรื่องนี้นะคะ
ทีนี้ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
ตรงนี้เป็นจังหวะที่นักธุรกิจชาวมาเลเซียกระโดดลงไปแล้ว
จะเห็นกระบะชะลอแล้วจอด
แล้วชายที่ใส่เสื้อสีดำที่อ้างว่าเป็นตำรวจ
ไปนั่งประกบผู้เสียหายอีกคนนึงแทน

นี่ค่ะเป็นภาพอีกมุมหนึ่งที่ทีมข่าวของเราได้มา
คุณเนติชาวนักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้เสียหายเลยก็แล้วกัน
ขอเรียกว่าในนิกนะคะอายุยี่สิบเก้าเป็นนักธุรกิจชาวมาเลเซีย
เขาก็มีภรรยามีทนายความดูแลคดีให้
มีผู้เสียหายอีกคนนึงด้วยเป็นเพื่อนกับในนิก
คุณผู้ชมคะเขาเป็นผู้พิการทางสายตา
ขึ้นท้ายรถกระบะไปด้วยกันในวันเกิดเหตุ
นิกเล่าให้นักข่าวของเราฟังว่าเขาทำอาชีพขายอะไหล่รถมือสอง

วันเกิดเหตุสูบบารกูกับเพื่อนที่เป็นผู้พิการทางสายตาอยู่หน้าบ้าน
สักพักผู้ชายสองคนขับกระบะมาจอดอ้างเป็นตำรวจ
แล้วบอกเขาว่าสูบประกูผิดกฎหมายนะ
แล้วพยายามจะพาเขากับเพื่อนขึ้นรถกระบะไปเลย
ไม่บอกด้วยซ้ำจะพาไปไหน ไปก็ไปแต่ว่าผมรอให้ แฟนไปด้วย
ไม่รอ แล้วเขาไม่รอผมไปกับเพื่อนสองคนแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งมันตาบอดไง มันมองไม่เห็นเราก็ไม่
มีพยานว่าเป็นใครไง ผมก็ตัดสินใจกระโดดรถเลย และภรรยาของคุณนิกผู้เสียหาย เธอ ท้องแปดเดือนนะคะ มองไม่เห็น รถ
บอกว่าแล้วหลังเกิดเรื่องเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่อ้างว่าเป็นตำรวจย้อนกลับมาที่บ้านอีกอะ

จะดำเนินการให้สามีเธอมีความผิดตามกฎหมายให้ได้

ก็จะทำอะไรก็ทำนะเพราะว่าธุรกิจของสามีถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะ
อยากตรวจสอบอะไรมาตรวจสอบเลยตรวจสอบได้หมดทุกอย่าง
ก็เลยต้องเนี่ยค่ะมาแจ้งความมาร้องสื่อเพราะว่าอยากจะขอความเป็นธรรม

ครอบครัวเธอถูกกระทำแล้วมันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า

ก็ควรจะแสดงตัวอย่างถูกต้องไหม
ไม่ใช่พูดจาคมคูกระชากเขาขึ้นรถ
ลูกชายเธอยังเด็กอยู่เลยอยู่หน้าบ้าน
ถึงขั้นร้องด้วยความตกใจกลัว
เราเราคิดว่าการกระทำที่เขาทำเนี่ย
พฤติกรรมที่เขาแบบมาแบบนี้ มันผิด
ถ้าเขามาแบบแสดงตัวว่าอ๋อพี่เป็นตำรวจนะน้อง

ไม่จำเป็นต้องมาตะคอกหรือแบบ ใช้คำพูดที่รุนแรงกับเรา
อย่างอย่างเราเรามีเด็กเรามีลูกอะค่ะลูกเราแบบ ขวัญเสียเลยวันนั้นน่ะ
อย่างความทรงจำของลูกเรามันจำอยู่แล้วอะ

ลบล้างได้ไหม จะรับผิดชอบกับลูกเรายังไง
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณสุภกิจอายุ
เป็นผู้พิการทางสายตาที่เป็นเพื่อนของคุณนิกนะคะ
เขาบอกว่าจังหวะที่นิกกระโดดลงจากรถกระบะ
ได้ยินเสียงผู้ชายบนรถกระบะที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะคะ
ตะโกนขึ้นมาว่ามันโดดแล้วมันโดดแล้ว
แล้วหลังจากนั้นนะคะตัวคุณสุภกิจเองเนี่ยถูกพาไปปล่อยริมถนน
เออก็แปลกนะคะถ้ามันผิดจริงก็โดดไปคนนึง
ก็พาอีกคนนึงไปโรงพักสิก็ดำเนินคดีอะไรกันไปสิ
ทิ้งไว้ริมถนนคุณผู้ชมเขาเป็นผู้พิการทางสายตานะ
ริมถนนแถวเนี้ยโอ้โหทีนี้นะคะทางทนายความของผู้เสียหายค่ะ
ก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าไปคุยกับตำรวจมาแล้ว
ได้รับการยืนยันว่าชายสองคนในคลิปเขาเป็นตำรวจ

ส่วนที่อ้างว่าจะมาควบคุมตัวผู้เสียหาย
เพราะสูบบารกูทนายบอกว่างงมาก
มันไม่ใช่นะคือการสูบบรกูมันไม่ได้มีความผิดนะ
คุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมที่เป็นแท่งเหล็กแล้วสูบแบบเป็นสาย
เหมือนที่ประเทศแถบแขกเขาชอบสูบกันนะคะ
คือทนายความบอกว่าสูบบารกูไม่ได้ผิด
มันจะผิดกฎหมายก็ต่อเมื่อนำเข้าหรือส่งออก
แต่ถ้าจะจับกลุ่มดำเนินคดีอะไรมันก็ต้องมีขั้นมีตอน
แล้วก็ต้องจับแล้วพาไปโรงพักไม่ใช่เหรอ
คือกระบวนการขั้นตอนมันผิดเพี้ยนไปหมด
ทนายความก็เลยบอกว่าหลังจากนี้ค่ะ
พนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานส่งเรื่องไปปปช.
ให้ชี้มูลความผิดเอาผิดกับตำรวจท่องเที่ยวสองนายนี้นะ
เพราะถือเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบข่มขู่คุกคามประชาชน
แล้วก็จะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดส่งฟ้องศาลเพื่อเอาผิดให้ถึงที่สุดค่ะ